รำคาญมากเลย
คุณพี่ค่ะอยากให้ เบื่อมากเลยอีลูกสองตัวเนี่ย

โตโนภาคินกับแตงโม
นี่เขานี่นางอัดคลิปจะแตงโมนางอัดคลิปมาเบิร์ตเดย์

บอกตอนนี้เนี่ยยังไม่มีใครในใจ

บอกอยากโฟกัสเรื่องงานเป็นหลัก

แต่ก็มิวายถูกจับตายงมาให้เป็นเรื่องของดราม่ากันได้อยู่หลายคน
จนกระทั่งเมื่อวันเกิดของหนุ่มโตโน่เนี่ยนะสาวแตงโมก็จึงแสดงความจริงใจนะฮะอัดคลิปอวยพร
สยบข่าวเกาเหลาต่าง
แม้จะเลิกลาไปแล้วแต่มิตรภาพก็ยังอยู่เหมือนเดิม

เผยว่าวันเกิดที่ผ่านมานี่ก็มี

นางโตแตงโมสิโตโน่มันไม่พูดอะไรแล้วเออมันก็เบื่อมันอะ

คุณไอ้ม้าอ่านไปเรื่อยอะ
เดี๋ยวก่อนเอาสคริปต์มาดิ รู้
แกเธอใครพูดเอ๊ะอีแตงโมสิพูด
นี่เขาเขียนว่าล่าสุดโตโน่เผย
อยากแบบอย่างนี้

เออเข้าข้างลูกตัวเอง
โตโน่ก็เลยเผยมาอย่างนี้บอกว่า
วันเกิดที่ผ่านมาก็มีคนส่งคำโวยพรกันเยอะครับ
ส่งมาเกือบจะครบทุกคนแหละครับ
ส่วนคนในใจตอนนี้ก็ยังไม่มีใครพิเศษหรอกครับ
อยากที่จะยึดเรื่องของวงเป็นหลักครับ

ที่ไม่ใช่แค่แม่หรือน้องสาวหรอกครับ
แต่รวมไปถึงน้องในวงด้วยนะครับ
น้องในวงที่เขามีห้าคน นี่แหละเออ

ยามที่เขาแข็งแรงเราก็ช่วยอะไรได้ก็ช่วยล่ะครับ
อยากใส่ใจเรื่องงานมากกว่าครับทุกวันนี้
ก็วันหยุดก็แทบจะไม่มีแล้วหรอกครับ

ยังจะมาวุ่นวายกับชีวิตผมอีกเหรอครับ